คุณผู้ชมคะเรื่องของหมอบุญกับการเจรจาขอซื้อวัคซีนไฟเซอร์ยี่สิบล้านโดสเนี่ย
เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงต่อเนื่องมาพักใหญ่เลยนะคะ
ถึงขั้นที่กรตขอตรวจสอบหน่อยเพราะว่ามันไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของหุ้นด้วย
แต่ว่าวันนี้มันมีประเด็นเรื่องของการฟ้องร้องกันขึ้นมาค่ะ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ดำเนินการฟ้องนะคะฟ้องในแพทย์ปุณวนาสินประธานกรรมการบริษัท
เครือโรงพยาบาลธนบุรีครับคือแจ้งความเอาผิดกับหมอบุญ
ตามพรบคอมพิวเตอร์โดยใช้ข้อความอันเป็นเท็จ
คือเอาหลักฐานเป็นไฟล์คลิปเสียงเอกสารประกอบการให้สัมภาษณ์
และเอกสารหุ้นของโรงพยาบาลที่หุ้นขึ้น สิบสาม
ช่วงที่มีการบอกว่ามีการติดต่อขอซื้อวัคซีนไฟเซอร์ยี่สิบล้านโดส
ทีนี้ค่ะบอกว่าได้มีหลักฐานต่างเหล่านี้เป็นเรื่องของการแถลงข่าว
การให้ข่าวในการเจรจากับบริษัทผู้ผลิตจากต่างประเทศ
ทำให้หลายคนเขาเกิดความสับสนว่าเป็นข้อมูลที่จริงหรือเท็จอย่างไรที่เอาไปเผยแพร่
ทีนี้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
ทางกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาทยากรรมทางเทคโนโลยีบอกว่า
เดี๋ยวขอรวบรวมหลักฐานก่อนก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ต้องให้ทางพนักงานสอบสวนสอบข้อเท็จจริงก่อน
ถึงจะพิจารณาว่ามีความผิดหรือไม่
แต่ถ้าหากว่ามีประชาชนโอนเงินจองวัคซีนไปแล้ว
แล้วไม่ได้รับการฉีดวัคซีนอันนี้ก็มาร้องทุกข์กล่าวโทษได้เช่นเดียวกัน
รองผู้ บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะโฆษก นะคะ ต่อ การกระทบกระทั่ง นะครับ หรือ
พลตำรวจรีปิยาตาวิชัยก็บอกว่า
เรื่องนี้ค่ะทางองค์การเพศรัชกรรมมอบหมายให้ทนายความ
แจ้งความดำเนินคดีกับหมอบุญ
ข้อหามินประมาทโดยการโฆษณาที่สนพญาไทสิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา ครับ
อันนี้มันเป็นประเด็นที่หมอบุญโพสต์ข้อความ
กล่าวหาว่าองค์การเพศรัชกรรมในฐานะตัวแทนรัฐ
โดยมุ่งแสวงหาผลกำไรจากประชาชน
เป็นข้อมูลอันเป็นเท็จและก่อให้เกิดความเสียหายต่อองค์กร
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
อีกสองสัปดาห์พนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกให้คู่กรณีมา
แต่เรื่องนี้มันเป็นคดีที่ยอมความกันได้
ทีนี้มันมีหลายเรื่องนะคะในเรื่องของการดำเนินคดีกัน
เราก็เลยต้องถามหมอบุญว่ายังไงล่ะเนี่ย
ถูกแจ้งความเอาผิดดำเนินคดีหลายกรณีเลย
หมอบุญก็บอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยไม่ได้กังวลใจอะไรเลยนะ
เพราะว่ามีหลักฐานการเจรจาจริง
ในการเจรจาซื้อขายวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยเขายืนยันว่ามีนะคะ
ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานทั้งหมดให้กรต รวมถึงพนักงานสอบสวน
แต่ตอนนี้พูดอะไรไม่ได้เยอะแล้วเพราะว่ากรตห้ามพูด

ส่วนเรื่องของนายอัจฉริยะหมอบุญบอกว่า
อัจฉริยะเนี่ยมาแจ้งความเอาผิดแบบนี้หมอบุญบอกผมเสียหายนะเดี๋ยวผมฟ้องกลับ
ผมเรียกค่าเสียหายร้อยล้านเลยแล้วก็จะฟ้องอาญาด้วย
ขณะนี้เนี่ย นายแพทย์บุญกำลังรวบรวมหลักฐานทั้งหมดให้กับกกตนะครับ
แล้วก็ให้กับ ถ้ามีการฟ้องร้องจริงก็ยินดีที่จะ ไป อะไรนะ
เขาเรียกอะไรนะไปให้กับ
พนักงานสอบสวน นะฮะ หลักฐานที่เรามีทุกอย่างนะครับ ค่ะ
ก็จะมอบให้เรื่องการสั่งซื้อวัคซีนการติดต่อต่าง
ว่าเรามีหลักฐานชัดเจนนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณสัตยะเนี่ย
ฟ้องทำให้เราเสียหาย เราจะฟ้องทางอาญาและเรียกค่าเสียหาย ร้อยล้านบาท
นี่กรณีนายอัจฉริยะจะแจ้งความกลับเรียกค่าเสียหายร้อยล้าน
แต่กรณีองค์การเพศรัชกรรมที่มีการแจ้งความเอาผิดหมอบุญ
บุญบอกว่าไม่เคยไปกล่าวหาองค์การเพศสัตว์เลยนะ
มีแต่สนับสนุนการทำงานด้วยซ้ำ